มาดูเรื่องของอาถรรพ์บ้างนะ คะ ค่ะ
เหล็กน้ำพีคือดาบเหล็กน้ำพีเนี่ยมันเป็นของหายากเป็นของโบราณ อืม
ถ้าใครเอาเหล็กน้ำพีมาตีดาบเนี่ยมันจะถือว่ามีความเหนียวเป็นพิเศษนะคะ
ซึ่งพ่อเท่าก็ไปเจออาถรรพ์จากดาบเหล็กน้ำพีนี่แหละ
อายุมากกว่าร้อยปีแล้วปรากฏว่าเอาไว้เนี่ยที่บ้านได้ยินเสียงม้าศึก
เสียงฟันดาบสู้รบอยู่ตลอดเวลาก็เลยต้องนำมามอบให้นายอำเภอเก็บเอาไว้หน่อย
เพราะไม่กล้าเก็บไว้เองนะคะดาบเหล็กน้ำพีอันนี้เนี่ย
ยาวประมาณสามสิบเจ็ดนิ้วลวดลายแบบโบราณเลย
อายุเก่าแก่กว่าร้อยปีตัวดาบเป็นเหล็กน้ำพีเนื้อดี
ฝักจะเบานะคะถูกตั้งประดับเอาไว้ที่ห้องนายชัยพฤกษ์เชียนทานรัก
ในอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนี่แหละค่ะโดยในอำเภอเขาเล่าถึงประวัติดาบนี้
นำมามอบไว้ให้เป็นสมบัติเพราะว่าอันนี้เป็นของเก่าแก่
ตกทอดมาจากรุ่นพ่อแล้วก็มอบให้กับน้องชายนำติดตัวไป
ที่จังหวัดนครศรีเอ่อนครราชศรีมาค่ะแต่ตลอดเวลาที่น้องชายนำติดตัวไป

บางวันได้ยินเสียงคล้ายศึกสงครามเสียงดาบฟันกัน
บางวันได้ยินเสียงม้าร้องก็เลยภาวะค่ะ
ต้องส่งกลับมาให้คุณตาสะอาดเก็บไว้ที่อำเภอแม่สอด
ซึ่งเป็นเส้นทางด่านแม่ละเมาเส้นทางเดินทัพในอดีตนะคะ
ตอนแรกคุณตาบอกว่าตั้งใจจะนำไปถวายเจ้าพ่อพระวอ
สิทธิเอกพระเจ้าตาที่ศาลริมถนนแม่สอดตาก
แต่ก็กลัวว่าของดีอย่างนี้ไปไว้ตรงนั้นจะศูนย์หาย
ก็เลยนำมาให้ในอำเภอแม่สอดเก็บแทนค่ะ
เหล็กน้ำพีเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเหล็กคุณภาพดีที่สุดในประเทศไทย
แข็งแกร่งและเหนียวเป็นพิเศษถ้านำมาตีดาบเนี่ย
จะมีสีเขียววาวเหมือนสีปีกแมลงทับด้วยนะคะ